กันที่วัดนิมิตโพธิญาณอำเภอเพล
จังหวัดอุดรธานีกันก่อนเลยค่ะ

จัดขึ้นเมื่อค่ำหวานที่ผ่านมานี่เองค่ะ
มีคนดังนะไปกันเยอะมากค่ะ
ศิลปินดาราไปร่วมบุญกันเยอะเลย

น้องอาแมนด้าออฟดัมน้องเดียน่าฟลีโปแม่หนิงปณิตา
เข้มหัสวีพี่ไก่วรายุทธ์หรือจะเป็นคู่รักพี่ยุ้ยพี่ทัน
นี่คุณยายของพี่ยุ้ยนะคะ๙๙ปีแล้วยังแข็งแรงอยู่นะคุณผู้ชม
พิธีดังกล่าวคือพิธีเจริญพุทธมนต์สมโพธิหลวงปู่มั่นค่ะ
มีการจัดโต๊ะเครื่องไหว้ชุดใหญ่เลยพร้อมกับสวดเจริญพระพุทธมนต์
เสริมสิริมงคลให้กับทุกคนด้วยนะคะ
เลิกดีเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีค่ะ
พระอาจารย์ตุ๋ยนำสวดแล้วก็จุดเทียนชัย
ก่อนจะให้บรรดาศิษยานุสิตนำทูปไปปักเครื่องเส้นไหว้ในประรำพิธีด้วยค่ะ
ซึ่งดาราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ที่มีความศรัทธาในพระอาจารย์ตุ๋ยนะคะ
ก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคอีสานแหละ
งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานมุทิตาจิตพระอาจารย์ตุ๋ยด้วยเนื่องในโอกาสครบรอบอายุ ห้าสิบ ปี สามสิบ พรรษานั่นเองค่ะ โดยพระอาจารย์ตุ๋ยก็ได้ทำพิธีเททองหล่อนะสร้างรูปปั้นพระให้คนได้กราบไหว้ก็มีนี่แหละค่ะหัวเรือใหญ่อ้ำอธิชาตินะคะเป็นคนถือของช่วยพระอาจารย์
แล้วคุณดูนะคุณผู้ชมแต่ละคนเนี่ยเอาสร้อยคอทองคำของตัวเองนี่นะ
ใส่เข้าไปในกระบวยแล้วก็รวบรวมกันนำไปใส่ในเตาหล่อคุณผู้ชม
ขลังปังขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังลูกศิษย์พระอาจารย์ตุ๋ยอย่าง
พี่ยุ้ยพี่ทันเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ มาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์
ที่นี่แล้ววันนี้เห็นไหมมีน้องยูโรมาบวชมีคุณสามีของน้องจันใช่คุณเคก็บวชบวชหลายคนเลย
คนเนี่ยคือจะร่วมบุญกับกับกับหลวงพ่อหลวงพ่อตลอดอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อตุ๋ยอยู่แล้วเพราะว่า เขาจะมีโครงการต่างๆช่วย ช่วยโรง พยาบาล อะไรต่างๆ แล้วก็เราก็เป็นแบบเหมือน เป็นเป็น ส่วนหนึ่ง ในการ ในการลำดับนี้นะครับทุกท่านเข้า สู่ ลำดับขั้นตอนสาร
บอกบุญ หน้าคนอิ่มบุญเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมดูหน้า คุณยุ้ยคุณทันเขาอู้สวยสดใสนะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆปังๆทุกๆคนเลยนะคะ เออ นะคะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากงานบวชงานบุญแล้ว
สงสัยยอดไลฟ์ขายของเมื่อวานนี้ใจปังด้วย

แล้วก็เติมศรัทธาเข้าไปหน่อยบอกเลยธุรกิจเนี่ยรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ